เผยการบ้านเด็กปสามเรียนเรื่องภาษีโซเชียลวิจารณ์สนั่น

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดกันเยอะนะครับ
ในโลกออนไลน์เมื่อ เฟซบุ๊ก หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ

ผมพยายามชวนคุยเขาก็ไม่คุย
ก็สคริปต์มีสามบรรทัศน์มันก็อ่านสามบรรทัศน์
มันไม่ใส่อะไรเลยอะฉันก็ต้องเตรียมอย่างอื่นป่ะ
ผมไม่ได้อ่านสามบรรทัศน์ผมแค่พูดไปเรื่อย
แต่คุณคุณต้องฟังผมบ้างเวลาผมพูดเนี่ย

เห็นหนาวเหน็บมาสามรอบแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้เข้าเรื่องเลย
เขาโพสต์การบ้านของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ก็ปสามนั่นแหละไม่ต้องเขียนยาวสักขนาดนี้

โดยการบ้านนั้นเป็นการระบุคำถามให้เด็กนักเรียนวิเคราะห์ข้อความเกี่ยวกับภาษีว่า
อันไหนเป็นภาษีทางตรง อันไหนเป็นภาษีทางอ้อม ครับ โอ้โห

งานนี้ทำเอาหลายคนถึงก็เวอนะครับ
เพราะว่าเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ซึ่งผู้ปกครองหลายคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์การบ้านของลูกว่าเด็กสมัยนี้เรียนยากมาก
เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่เด็กควรเรียนก็จริง

ซึ่งเด็กปสามยังไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้
แต่เขาควรได้เรียนรู้ตามเรียนตามวัยของเขา

และถ้ามันยิ่งยากแบบข้ามขั้น

สรุป มันก็เปล่าประโยชน์ว่า

มาดูดิเปิดมาดูดิ ไหนดูดิ ให้พี่หนุ่มหน่อย

ภาษีเงินรายได้ที่ใช้พัฒนาของผู้นำประเทศ

ภาษีที่ใช้ในการสร้างสถานีดับเพลิงเพื่อบรรเทาสาธารณภัย

เสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
การจ่ายค่าน้ำปลาปลาจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม

อันนี้ปสามตอนอายุสิบห้าใช่ไหมแล้วเรียน

เขาใช่เหรอเขาจะเอาอันนี้มาตั้งจริงเหรอ
ก็นั่นภาษีทางตรงเขาบอกภาษีที่รัฐ
เข้าใจว่าน่าจะอยู่ในหมวดของวิชาหน้าที่พลเมือง

เขาก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งประชาธิปไตย
อาจจะไม่ไม่ได้เป็นการตั้งนะ
ถามก่อนดีกว่าว่าคนจะเป็นใคร
ว่าลูกการมีลูกอะไรอย่างนี้

จะต้องได้ลดหย่อนภาษีไหม

ต้องเดินเข้ากรมสรรพากรอะ ใช่ถึงจะรู้เรื่องพวกนี้

เขาบอกว่ามดดำอ่านข่าวต้นตานมันมีเลขห้า
เมื่อวานออกจริงหนึ่งห้าคุณอ่านไปป่ะต้นตานก็หนึ่งไงเป็นต้นแท่ง
นี่มาแล้ว คนไปซื้อเลขถูกเยอะสิบแปดอะออกหนึ่งห้า ผมไม่ได้บอกให้ซื้อ
ก็ใช่แต่คนไปซื้อเยอะมากหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย ออกหนึ่ง แล้วอะไรอีกอะ อยากจะทำอะไรกับชีวิตอีกไหม
ผมกำลังดูอยู่เนี่ยว่าว่าใครตอบได้บ้างทุกคนเงียบหมดเลย ในเนี้ยอันเนี้ยมันยาก อืมมัน
มันยาก มันยาก ไม่แต่เขาก็แบบแต่ก็ไม่เด็กปสามสมควรจะรู้หรอวะเนี่ย
ถ้าเกิดอันไหนเช็คถูกกับกากบาทไงแม่นัว ถ้าเกิดเป็นมูลค่าเพิ่มก็คือทางอ้อม อื